ไปดูเหตุที่พระนครศรีอยุธยาอย่างที่ผมนำเรียนไว้
หลานชายฮะเนื้อเรื่องเดิมแหละคลุ้มคลั่งจากยาเสพติด
เอาเหล็กตีหัวลุงซะสลบเลยครับคุณผู้ชมฮะ

นี่คือคลิปที่นายอนุสรชำนาญหมออายุห้าสิบห้านะครับ
ชาวตะบนสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยา
กับนายวีรยุทธ์ ลำมะละมัยขอไปฮะลำมะสมัยอายุสี่สิบปี
เป็นหลานทะเลาะกันแล้วหลานใช้เหล็กตีตีตีตีลุงอนุสรฮะ
ก็พยายามเอามือปัดแหละแต่ปัดไม่อยู่หรอกครับ
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคนในบ้าน ลูกสาวเล่าบอกว่า
ลูกสาวคนเจ็บนะเล่าบอกว่าโอ้โหคนที่ทำร้ายพ่อไม่ใช่ไม่ใช่ใคร
แล้วก็หลานชายพ่อนั่นแหละนะฮะบ้านอยู่ติดกันมีประวัติยุ่ง
กับยาเสพติดคลุ้มคลั่งอยู่บ่อยไอ้วันเกิดเหตุในสามทุ่มยี่สิบเจ็ดเมษายน
ไม่พอใจคราวนี้มีปากเสียงกันก็เลยเกิดเหตุขึ้น
แต่ตำรวจมาระงับเหตุไม่ทันนะพ่อถูกตีสลบไปแล้ว
พอตำรวจมาถึงตำรวจบอกว่าคงจับให้ไม่ได้นะ
อ้าวทำไมอะ บอกว่ามันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
แล้วคนในบ้านอย่างนี้ยังไงจะอยู่ยังไงปลอดภัย
บอกว่าก็ดำเนินคดีไม่ได้นะไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาตัวไปบำบัดยาเสพติดให้ก็แล้วกันครับ